ไมอามี่บอกเลยว่าลุกเป็นไฟเลยคุณผู้ชมค่ะ

เดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลคุณผู้ชม
เขาบอกว่าน้องเนี่ยไม่เคยพร่องเลย

น้องเอากระเป๋าไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบใบ
ชุดร้อยสี่สิบชุด กระเป๋าเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับชุดร้อยสี่สิบชุด

แต่ก่อนเข้ากองนั้นนะคะเธอก็ไม่พร่องนะจ๊ะ

แฟนชาวไทยโดยเฉพาะแฟนนางงาม

คุณผู้ชมแต่ละชุดเนี่ยปล่อยออกมาเนี่ยนะมันดัน

พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ซะงั้น

อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะคะแฟนเนี่ย
เดี๋ยวใครทำ

แฟนเขาจับมาประชันกันเลยค่ะ
แถมออกโรงเครมแบบขำนะ

ดูกันเอาเองวันนี้เราจัดมาให้แบบเต็ม

ลุกขึ้นเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกา
เป็นยังไงชุดผ้าไหมไทยสีชมพู
ใช่ สุดยอดไปเลยค่ะ

นี่อแมนด้าแต่งตามแม่หญิงลีนะเพราะแม่หญิงลีแต่งก่อน

แมนด้ามาในชุดเรสยาวสีชมพูของอาซาว่า
สวยมาก ถามว่าแม่หญิงลีพลาดไหม

ประกบกันด้วยชุดเดรส โอ้โห

เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้คำว่าอะไรนะหมานมง

และลุคสุดท้ายหน่อยจ้ะจัดมาจ้ะ
ลุคนี้เพจของแม่หญิงลีถึงกับใช้คำ

ประกบกันให้รู้ไปเลยว่าใครใส่ก่อนกันแน่

แมนด้าเนี่ยนะมาในชุดไทยจิรดาประยุกต์สีน้ำเงิน
ไปทำบุญที่วัดพุทธรังศรี

เขารู้ว่าสีน้ำเงินมันต้องอินมันต้องฮิต

งานนี้ใครเกิดงานนี้ใครตาย
คำตอบอยู่ในจิตใจทุกคนแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวว่าไปฟังแถลงการ
จากแม่หญิงลีกันดีกว่าค่ะ

ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์

มาอวยยศอวยพรน้องอแมนด้านะคะ
ที่ไปประกวด Miss Universe ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา

ปังปุริเยสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ

จะบอกว่าหมานมงทั้งคู่เลย

สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะคุณผู้ชมนะ
เชียร์ไทยให้กระหึ่มให้น้องอาแมนด้าคว้ามงกุฎมาให้ได้นะคะ

ใช่ไทยแลนด์สู้นะคะ